ตอนนี้ปัญหาเยอะเหลือเกิน
เยอะตั้งแต่คนที่ไม่น่าจะตรงเกณฑ์ดันได้
คนที่โกหกเรื่องอาชีพดันได้

ล่าสุดค่ะคนที่ผ่านเกณฑ์ทุกอย่าง
ยินดีด้วยคุณได้รับเงินห้าพันบาทตรงตามเกณฑ์แล้ว

เอ้าเงินไปเข้าบัญชีใครอะ

เขางงมากก็เลยรีบไปที่ธนาคาร

ผู้ชายที่ว่านี่คือนายสงกรานกาอ้วนนะคะ

ชาวบ้านน้ำฮอกอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่
มาร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมเลยค่ะ
คือหลังจากที่เขาลงทะเบียนในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน

ทำไมเงินเข้าบัญชีคนอื่นล่ะ

ปรากฏว่าเงินมันโอนห้าพันบาท
เข้าบัญชีพร้อมเพลย์ของใครก็ไม่รู้
ไม่ใช่บัญชีธนาคารที่แจ้งในระบบที่สำคัญไปกว่านั้น
อันนี้คุณสงกรานก็อาจจะงงเหมือนกัน
เขาไม่เคยลงทะเบียนในระบบพร้อมเพลย์
แต่มันต้องจ่ายในพร้อมเพลย์ถูกไหม เอออันนี้ก็เลยงงว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรกันขึ้น ใช่
ตัวเขากับญาติก็เลยไปตามเรื่องที่ธนาคารกรุงไทยสาขาสูงเม่น
เจอชาวบ้านหลายรายปัญหาเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ
ธนาคารให้คำตอบเขาบอกว่าให้ติดต่อไปที่ระบบ
แต่เขาบอกโทรไปไม่เห็นมีคนรับเลยอะ
โอนไปเข้าแหมบัญชีหนึ่ง แหมบัญชีนะครับไม่ใช่บัญชี

ระบบช่วยเหลือคนไทยไม่ทิ้งกันของรัฐบาลนะคะ
สำหรับกรณีโอนเงินช่วยเหลือไม่ตรงกับบัญชีผู้รับ
ก็น่าจะมีอีกหลายรายนะคะที่เจอแบบนี้
ก็ทยอยเข้ามาแจ้งที่ศูนย์ดำรงธรรมกัน
ส่วนเจ้าของบัญชีที่โอนเงินไปแล้วกดเงินไปใช้
ขอเตือนไว้ตรงนี้ว่าคุณอาจมีความผิดข้อหายักยอกทรัพย์ค่ะ
ก็ใครที่รู้ว่าไม่ใช่ของตัวเองเนาะ

รวมทั้งคนที่ได้ไปแล้วก็ไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก

ถ้าคุณคุณสมบัติไม่ตรงเขาดำเนินการนะ
นายกบอกแล้วนะคะว่าหนึ่งจะไปเอาเงินคืน
สองจะต้องมีการลงโทษและสามจะต้องมีการปรับเพิ่มค่ะ
ถูกต้องถ้าสมมุติว่าไปเจอว่าข้อมูลเป็นเท็จนะ